ความสำคัญกับ สามสิ่งนี้ซึ่งนี่ ครับ

สิ่งสำคัญคือเราต้องทำให้ความคิดทุกอย่างเนี่ยมันสู่การปฏิบัติได้ ไม่ใช่ ครับ
ติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ